แข็งแรงร่างกายจิตใจเราก็สมบูรณ์บอกเลยนะคะ

จากปากช่องมา

ม่วนเลยจ้ะออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังกันถึงสองซิงเกิล
เพลงแพ้เศรษฐีกับเพลงจังหวะสนุกอย่างเจริญหูเจริญตา
คุณผู้ชมงานนี้คุณอาสัญญากับผู้จัดการส่วนตัวส่วนตัวคุณอาดวงจันทร์พรนารายณ์
ส่วนตัวขนาดไหนนามสกุลเดียวกัน
ก็เสิร์ฟความม่วนกันแบบสดเลยค่ะให้ทอปัดผู้สื่อข่าวของเรา
โยกย้ายสายสะโพกกันนิดนึงคุณอาทั้งสองบอกเลยว่ายังแข็งแรงมาก
ทอปัดค่ะก็เลยขอถามเคล็ดลับความเปล่งปลั่งนิดนึง
ทั้งคู่บอกว่าโอ้อายุอนามยิ่งเยอะยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดี
อาหารการกินนี่มันสำคัญมากนะมีของดีที่ดื่มทุกวัน

ค่ะเจริญหูเจริญตา ลาลาลาลาลาลาลาลา เนี่ยตกลงใครเป็นนักร้องเนี่ย

หลักเลยนะคะเป็นคนที่ดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวันเจ็ดสิบเต็ม
แต่เซลล์ในร่างกายเซลล์ในร่างกายไปตรวจมาแล้วเท่ากับคนอายุ สี่สิบเก้า เท่านั้น นะคะ
เรียกว่าสารความสุขมันจะหลั่งออกมาทำให้เขาดูหนุ่มกว่าอายุจริง
คุณลูกสังเกตได้นะนักร้องจะอเลิศตลอด
เจริญหูเจริญตาลาลาลาลาลาลาลาลา เจริญหูเจริญตาลาลาลาลาเฮ้ลาลาลาลาเออ นี่ เอฟ ซี เขาจริงๆนะร้องได้ตั้งแต่เพลงดังยุคเก่า

ไม่รู้แหละอะไรก็ตามกลับบ้านไปเหมาก่อนมะนาว
เซลล์ในร่างกายมันจะได้แบบหยุดเติบโตให้มันแก่ชะลาไป

อายุจริงเจ็ดสิบเซลล์ในร่างกาย
สี่เก้า สี่เก้าเจ็ดศูนย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มีจริงหรือเปล่า?
ยังไงอะถ้าลูกช้างมีจริงพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างนี้หรอ เนี่ยพูดให้ได้ งง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง